คุณผู้ชมคะใกล้จะถึงวันวาเลนไทยแบบนี้นะคะ
คู่จิ้นที่ถูกจับจ้องมากที่สุดณเวลานี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากคู่จิ้นเอ็นวายณเดชน์แล้วก็ยายาพักหลังมานี้
ไม่ค่อยได้เห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ผ่านโลกโซเชียลสักเท่าไหร่นะ
หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าเฮ้ยคู่นี้เขาไม่เลิฟกันเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
อาจจะด้วยการงานหน้าที่หรือเปล่าไง
นั่นน่ะสิแต่ว่าแฟนก็เป็นห่วงอะนะคะ

ครอบครัวคู่จิ้นณเดชน์ยายาเขาพากันไปดินเนอร์มื้อค่ำ

พร้อมกับทัพผู้จัดละครอีกหลายคนนะคะ
งานนี้ใครที่คิดถึงภาพน่ารักของคู่นี้เนี่ย
ก็คงจะพอหายใจหายคอขึ้นมาได้บ้างนะจ๊ะ
เราก็ได้เห็นภาพความน่ารักของคู่นี้
ออกมาให้ได้ติดตามกันบนโลกโซเชียลนะ
เพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยังคงเหมือนเดิม
สนิทสนมสยบข่าวลือของแฟนคลับบางกลุ่ม
ที่เคยตั้งกล้องสังเกตว่าเฮ้ยจะไม่รักกันเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
จนถึงขนาดเคยเข้ามาคอมเมนต์ในไอจีแม่แก้วก่อนหน้านี้

ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าเขายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า

ซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับที่ได้เห็นภาพเซตใหญ่ในโซเชียลเนี่ยก็คงจะยิ้มออก
แล้วก็รอลุ้นกันว่าสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยนี้
จะมีการยกระดับความหวานเพิ่มกว่านี้อีกหรือไม่นะคะ
แต่เขาเป็นคู่จิ้นไม่ใช่เหรอทำไม วาเลนไทน์เขาต้องยกระดับความหวานอะ อืม ก็นั่นน่ะสิคือ ก่อนหน้านี้เขาให้สัมภาษณ์ ถึงความสัมพันธ์ของณเดชน์กับยายาเขาออกมาพูดกันเขาก็บอ กว่าตอนนี้เนี่ยณเดชน์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนแบบ ค่ะ
เป็นคนใน ครอบครัวเดียวกัน แล้วเดียวกันแล้วเป็นความสนิทสนมกันมากพอสมควรในระดับหนึ่งส่วนจะพัฒนาให้เป็นคู่หวานคู่จริงได้หรือไม่นั้นเป็นครอบครัวเออ
อันนี้เนี่ยยังไม่มีการคอนเฟิร์มออกมาจากปากของทั้งคู่
คือถามเมื่อไหร่มันก็ยังคงไม่ได้คำตอบมันยังคงคุมเคลือ
ไม่แน่หรอกเอาจริงเพราะว่าเขาก็สนิทสนมกันมาก
หรือว่าบางทีแบบการที่เราเป็นแบบนี้ไปมันก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้มีใครไง
ถูกต้องก็คือนั่นแหละเจอณเดชน์ที่ไหนก็มักจะเห็นยายากันที่
ช่วงที่ไม่ค่อยได้เห็นก็อาจจะเพราะว่าหน้าที่การงานของแต่ละคนที่เวลามันไม่ตรงกันเพราะว่าคู่นี้งานเยอะ
ทำงานทุกวันเจ็ดวันอย่างที่คุณบอกเลยทำงานแทบทุกวันอาจจะไม่มีเวลาได้เจอกันทุกวันนะ